พบมีการบุกรุกพื้นที่สาธารณะกว่า เก้าร้อย ไร่

หนึ่งหลังจากที่พบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติหมู่เกาะช้างครับ
โดยเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นายเข้าตรวจสอบพื้นที่

หลังจากมีการร้องเรียนว่าบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่ก่อช้าง
ตามจุดต่างในพื้นที่ของโรงแรมทั้งหมดกว่า สี่สิบสอง ไร่
จากการตรวจวัดพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติอุทยานหมู่ก่อช้าง ยี่สิบห้า ไร่
ในส่วนนี้จะดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
กับนายพิสูจน์รัตนวงศ์เจ้าของในข้อหาบุกรุกที่ดินอุทยานแห่งชาติ
พร้อมกับเตรียมนำป้ายมาติดประกาศไม่ให้ใช้พื้นที่ดังกล่าว
ส่วนตัวอาคารต่างที่อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่
จะต้องปิดให้บริการทันทีเมื่อแจ้งความ
แต่ผู้ประกอบการยังสามารถขอความคุ้มครองจากศาลปกครองได้
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำนะครับเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย นายได้ทวงคืนพื้นที่สาธารณะ
สงวนเลี้ยงสัตว์โคกเขากระโดงคาบเกี่ยวกับพื้นที่ สาม ตำบล
ในอำเภอเมืองหลังได้รับการร้องเรียนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ว่ามีกลุ่มในทุนข้าราชการและประชาชนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายนะครับ
บุกรุกพื้นที่ป่าสาธารณะปลูกสร้างที่อยู่อาศัยทำการเกษตร
แล้วก็มีการล้อมรั้วแสดงความเป็นเจ้าของ จัดสรรแบ่งที่ขายเป็นล็อกบนพื้นที่กว่า
เก้าร้อย ไร่ จากพื้นที่ป่าสาธารณะทั้งหมดกว่า สองพันห้าร้อย ไร่
แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย และรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกทั้งหมด ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งความเอาผิดกับผู้บุกรุกไปแล้วกว่า สิบ ราย
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินคดีตามกฎหมายครับ